ของคลื่นลมแรงกันนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมดังนั้นแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว
หรือว่าการทำการเกษตรจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศล่วงหน้านับตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่สิบสี่ธันวาคมค่ะสำหรับภาคเหนือภาคอีสาน
ดึกถึงเช้าหนาวเย็นกับมีลมพัดแรงดังนั้นควรดูแลสุขภาพช่วงอุณหภูมิเปลี่ยนแปลง
ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรระวังโรคราน้ำค้าง
ควบคุมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้อบอุ่นอยู่เสมอและใช้วัสดุคลุมดินในช่วงฤดูแล้งด้วยนะคะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกดึกถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันแดดดีกับมีลมพัดแรงคลื่นสงบ
เกษตรกรให้ระวัดระวังโรคราดำในมะม่วงศัตรูพืชจำพวกหนอน
ควรค้ำยันกิ่งไม้ผลให้มั่นคงแข็งแรงและลดปริมาณการให้อาหารสัตว์น้ำค่ะ
ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกตลอดช่วงทั้งสองฝั่งนะคะจุดที่มีคลื่นสูงเนี่ยนะคะ
ก็จะทำให้ชาวเรือเดินเรือต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นหรือแนะนำคือเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
ระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วย
และเกษตรกรควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนให้กับสัตว์น้ำกันด้วยค่ะ
ในวันนี้นะคะฝนที่ภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่ต้องระมัดระวัง
ก็ต้องคงส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวใต้กันด้วย
ขณะเดียวกันภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางก็เตรียมรับมือกับสภาพอากาศ
เพราะว่าคาดกันว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะหนาวมากขึ้น
รวมถึงฝนตกภาคใต้ก็จะมากขึ้นด้วยนะคะ
ตอนนี้ดิฉันไปขุดหาแมงมันก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
เดี๋ยวสายจะไม่ทันกินจ้า สวัสดีค่ะ บกห่อข้าวซอกขุดแมงมันกันนอ เกียมคอบกเกียมเสียมเกียมปาก
ใส่คุน้ำถกสางใส่ผ้าโม